น้อยไปยืน อยู่นิ่งๆ พี่ลงอยู่ไหม บอกพี่ลงโทรบอก
พี่น้ำให้หน่อย เอาเอาจม อย่าเพิ่ง

เจ็บหัวเข่า เจ็บไม่ต้องไม่ได้ไม่ต้องหาอะไรมารอง เดี๋ยวเดี๋ยวหาอะไรรองก่อนนะรออยู่นี่ก่อนนะ ข้อเท้า

ไม่นี่ไม่มีปัญหาเนาะ ไม่มีครับ โอเคเนาะโอเคนะเอาเอาเอาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้เจ้าหน้าที่